เป็นเรื่องราวของเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยที่เขาทำงานอยู่ใกล้ป่า
บางทีก็ต้องเจอกับความเสี่ยงหลายอย่างเหมือนกัน
หิวมาแบบนี้ควักอาหารขึ้นมาจะทานเอง
แต่ปรากฏว่าอาจจะมีเจ้าตัวนี้มาแย่งก็ได้ค่ะ

นั่งกินเพลินก็เหมือนตอนที่กินก็แอบ
ตกใจ คือมองซ้ายมองขวาอยู่นะว่าเหมือนกับกำลังหลบหลบอะไรอยู่ แบ่งเอาขอขออีกคำก่อนเอาเอาไปเลยเอาไปเลย กินไม่ทันลิง อะไรคำถามคืออะไร อะไรของมัน ทำอย่างนี้

ชัดเลยนะลิงโอ้โห จู่โจมมาแบบนี้
จริงนะคุณ แบบนี้มาแบบเป็นมิตรใช่ไหม ใช่ มิจฉาชีพ ขโมยแบบต่อหน้าต่อตา มิตรอะไรคะ คงอย่างนั้นนะคะ เออต้องบอก

โจรเนี่ยก็ไม่ได้มาในรูปแบบคน มาในรูปแบบลิงนี่แหละโอ้โหอย่างนี้
แล้วกันคุณพี่ปิดหน้าต่างก่อนเวลากินนะปิดหน้าต่างแล้วกันน้องลิงจะได้ไม่แวะเวียนมาทักทายกัน จริงๆไง เพราะเอิญลืมมองอีกฝั่งหนึ่ง คุณดูเขากินแบบหวาดระแวงอะน่ะ เออเอาเอาเอา
ก็ถือว่าแบ่งได้ก็แบ่งกันนะ ต่อ ไปลิงก็ หาอะไรมาได้ก็มาแบ่งพี่เขาคืนด้วย ได้ไหมจะพึ่งได้ไหมเนี่ย เออ คนมี น้ำใจ นะ น้ำอะไรนะคน น้ำพึ่งเรือเสือ พึ่งป่า อันนี้ลิงพึ่งคนคนก็พึ่งลิง ก็ว่ากันไป น้ำพึ่ง เรือค่ะ อย่างนั้นเลย น้ำพึ่งเรือเสือพึ่งป่า